ตอนนี้เราต้องเตือนภัยสำหรับพ่อค้าแม่ขายกันหน่อย
โจรหรือมิจฉาชีพออกอารวาสแล้ว
คราวนี้ไม่ได้มาขโมยของนะแต่ว่าเอาแบงค์ปลอมเนี่ยมาซื้อของ

ล่าสุดเนี่ยนะคะพ่อค้าแม่ค้าที่จังหวัดมุกดาหารเนี่ย
ตกปลาเอาปลาไปขายแล้วก็เจอแบงค์ปลอมนี้ล่ะค่ะ
ที่บ้านป่งขามตะมนต์ป่งขามอำเภอว่านใหญ่จังหวัดมุกดาหารค่ะ
ชาวบ้านนำแบงค์ปลอมหรือว่าธนบัตรปลอมใบละหนึ่งร้อยบาท

เดี๋ยวนะให้เราดูอย่างนี้ตาเปล่านี้เราไม่รู้นะคะ

แล้วก็หาจุด สังเกตต่าง ดู อ๋ อ
ทีนี้ชาวบ้านเขาดูแล้วนี่มันไม่ใช่ของจริง
หลังจากที่นำปลาจับปลาจากแม่น้ำโขงไปขายเสร็จแล้วเนี่ย

พอมาซื้อเขาก็จ่ายแบงค์ปลอมนี้มาคุณผู้ชม
คือลักษณะของมันเนี่ยถ้าดูด้วยสายตา
อาจจะแยกไม่ออกแต่พอสัมผัสเนื้อกระดาษแล้ว
เพราะว่ามันไม่เหมือนของจริง
แล้วพอทดลองเอาน้ำมาแตะแบงค์
ปรากฏเลยว่ามีคราบสีติดนะคะ
ไม่มีแบบ คือมันละลายอะ
มันกระดาษมันก็บางกว่าด้วยแบบนี้
งค์จริงเนี่ยนะแบงค์ร้อยจริงเนี่ยนะ
นะคะว่านี่คือของปลอม ผู้เสียหายคือนายคำพันธ์บุญทวีสุขบอกว่าได้นำปลาที่หาได้ไปขายที่ตลาดจากนั้นก็นำเงินที่ได้ไปที่ร้านค้าขายส่งเพื่อจะไปซื้อนมให้ลูก แต่พอจ่ายเงินให้กับเจ้าของร้านเจ้าของร้านบอกเอ้านี่มันเงินปลอมนะ เจอแบบ อืม อ่า เออ
นี้มาสองสามใบแล้ว ไม่ใช่แล้วเจอกันเยอะนะก็เลยชวนเพื่อนๆมาดูกันเอามาดูซิเป็นยังไงจริงหรือเปล่า เฮ้ยไม่ใช่ครั้งแรก
อะไรอย่างเงี้ยเพื่อนหลายคนก็บอกอ่านี่แหละของปลอมแน่เลย
เพราะฉะนั้นก็เลยอยากจะฝากเตือนพ่อค้าแม่ค้าด้วยกัน
หรือว่าลูกค้าคนที่จับเงินจับทองก็แล้วแต่ให้ระมัดระวังกันหน่อย
เพราะว่าในตลาดนะคะตอนนี้เนี่ยก็มีการระบาดกันเยอะนะ
เขาบอกว่ายังดีที่เป็นแบงค์ร้อยถ้าเป็นแบงค์ห้าร้อยแบงค์พัน
มูลค่าเยอะกว่านี้ก็คงจะเสียใจและเสียดายมากมาก คือต้องบอกแบบนี้ว่า
พ่อค้าแม่ค้าเขาจับธนบัตรทุกวัน เขา จะรู้ ใช่ ใช่ เขา เขา รู้
คือถึงแม้ว่าจะคล้าย จะดูเหมือนขนาดไหนแต่พอจับปุ๊บเขารู้เลย
ใช่นะแล้วก็ไม่อยากจะให้เกิดแบบนี้ขึ้นอีกนะ
พ่อค้าแม่ค้าก็วิงวอนแหละว่าอย่าทำแบบนี้เลยอืม
แค่ทำมาหากินทุกวันนี้ก็ลำบากอยู่แล้วโดนหลอกแบบนี้โอ้ย
มัน มันเจ็บช้ำ น้ำใจอะ ค่ะ ใช่ไหม คือ คนเรา เขาทำงานสุจริตอะคุณ